ใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะฮะตำรวจไปจับกลุ่มวัยรุ่นเขามั่วสุมเสพยาเสพติดนะฮะ
มีทั้งยาบ้าแล้วก็ใบกระท่อมครับลงไปดูนะฮะนี่มีทั้งนักเรียนนักศึกษานะฮะ
โดนจับกันคาบ้านเลยครับตำรวจภูทรเมืองนครศรีธรรมราชครับ
นำกำลังเข้าไปตรวจค้นบ้านเช่าในซอยสารีบุตรสอง
หลังมีการแจ้งว่ามีวัยรุ่นไปมั่วสุมเสพยากัน
ก็ไปพบวัยรุ่นผู้ชายห้าคนอายุสักสิบเจ็ดถึงยี่สิบปี
อยู่ในบ้านเช่าไปตรวจสอบโอ้โหมีทั้งน้ำต้มพืชกระท่อม
บรรจุใส่ขวดนี่ฮะเต็มเลยนะพร้อมอุปกรณ์การต้มก็ต้มกันอยู่เลยครับ
แล้วก็ปืนพกสั้นหนึ่งกระบอกกระสุนปืนแล้วก็ยาบ้าอีกแปดสิบเมตร
ก็ยึดทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่าวัยรุ่นชายทั้งหมดนั้น
มีทั้งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาเป็นมปลายครับ
แล้วก็มีนักศึกษาปวสแล้วก็ชั้นปีที่สองของมหาวิทยาลัยด้วยครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวนนี้ก็เป็นคนเช่าบ้านนี้มาหนึ่งปีแล้วล่ะแล้วเอาเพื่อนมา
หลังเลิกเรียนนัดเพื่อนมามามั่วสุม
พืชกระท่อมแล้วก็เสพยาบ้ากัน
แล้วอ้างว่ายาบ้าทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ปืนเนี่ยเป็นของรุ่นพี่ชื่อว่าในศักดิ์อายุ ยี่สิบห้า ปี
ซึ่งมาอาศัยเขาอยู่ด้วยกันนะฮะ
หลังจากนำวัยรุ่นกลุ่มนี้ไปตรวจปัสสาวะแน่นอนครับมีปัสสาวะสีม่วงสามคน
หนึ่งในนั้นก็เป็นเจ้าของห้องเช่านะครับสารภาพว่าเสพยาบ้ามา
อีกสองคนอ้างว่าเพิ่งจะกินยาแก้ปวดมากแล้วก็มีการนำตัวทั้งหมดนั้น
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะให้ไปเรียนนะคุณพ่อคุณแม่ก็รู้แล้วก็ช้ำใจแหละ นะ อืม